ปลากระเบนออกลูกเป็นไข่หรือว่าเป็นตัว

มันเป็นไข่หรือเปล่านะมันปลามันออกลูกเป็นไข่หรือเปล่า ใช่ปลาเป็นไข่

หนุ่มปากใต้คนนี้เขาไปจับปลากระเบนมา
คิดว่าโอ้จะเอากลับไปบ้านทำกับข้าวกิน
สักพักหนึ่งทำไมท้องมันเคลื่อนไหวได้
ดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กคำไปคำมา

สุดท้ายตอนแรกจะกินมัน

ตามกูไปมาลงไป ตกใจ แล้วกี่ตัวเธอหุ่นเลยเดี๋ยว

อืม มาแล้ว ร้องแล้วครับ สอง สองเรือมาถึง
กูเล็กลูก กูเล็กลูกบอลเอ้ยลูกลูก
เดี๋ยวปล่อยนะปล่อยไม่นั่นนะ ต้องตัว ตอง
แม่เอ้ย สองตัวครับ สองตัวลูกแฝดป่ะเนี่ย
แอบได้ยินเสียงลุ้นเนี่ยอึ๊บอึ๊บ

มันมีสิ่งที่ห้ามทำกับเจ้าปลากระเบนอยู่ด้วย
ค่ะนะฮะ คือก็ต้องบอกว่า ฟังฟัง
อันนี้คือภาพหาดูยากเราไม่เคยได้เห็นเท่าไหร่
ปลากระเบนออกลูกแบบนี้นะนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ที่มันสามารถออกลูกมาได้นะมันออกเป็นตัวนะ
ไม่ได้เป็นวางไข่เหมือนปลาบางชนิดนะฮะ
หนุ่มปากใต้คนนี้เขาเป็นชาวประมงเขาก็จับปลามาได้
มันได้ปลากระเบนมาตอนแรกกลับมาที่บ้าน
จะเอามันมาทำอาหารกินแหละนะฮะ
สังเกตเอ๊ะทำไมท้องมันนูนบวมฮะจับไปจับมา

ก็คิดว่ามันต้องท้องหรือเปล่ามันจะคลอดลูกหรือเปล่า

ได้ลูกบ่าวมาคนแรกเออแล้วก็สุดท้ายได้มาสองตัวนะฮะ
ก็ตามที่เห็นในคลิปนะฮะสุดท้ายตอนแรกจะกินมัน
ไม่แล้วปล่อยมันไปปล่อยลงน้ำไปทั้งแม่ทั้งลูกไปนะฮะ
นักวิชาการด้านสัตว์น้ำเขาออกมาบอกข้อมูลเรื่องของปลากระเบนแบบนี้
จริงแล้วเนี่ยถ้าปลากระเบนมันบาดเจ็บหรือมันใกล้ตาย
มันจะพยายามคลอดลูกออกมาไม่ว่าลูกมันจะใกล้คลอดหรือว่ายังไม่ใกล้คลอดก็ตาม
เพื่อที่จะไม่ให้ลูกตายตามมันไป
มันเป็นสัญชาติยานความเป็นแม่ของปลากระเบน
ถ้าเกิดตัวเองจะตายแล้วเนี่ยฉันจะเอาลูกฉันออกไปก่อนให้รอดไปก่อนแบบนี้
ที่สำคัญถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ควรนำปลากระเบนมันหงายท้อง
เพราะยิ่งหงายท้องมันแล้วมันอยู่บนบกเนี่ยมันอาจจะหายใจไม่ได้สุดท้าย

แต่ก็ต้องขอบคุณชาวประมงที่ไม่กินมัน
แล้วก็ช่วยทำคลอดแล้วก็เอามันไปปล่อยทั้งแม่ทั้งลูกนะฮะ เอองั้นแสดงว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอปลากระเบนแบบ